ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

พี่มดดำเขากลัวติดไข้มดดำ

วันนี้มายูไม่หยุดเพราะว่าไม่ได้เรียนโรงเรียนไทย

เดี๋ยวดูเสือมายูรู้จักเสือไหมเสือ

แต่ว่าก่อนข่าวเสือมาเรื่องนี้ก่อนนะครับ
เป็นข่าวของทางครูปีชากับทางป้าบ้าบินนะครับ
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยมีการสอบเครียดนะฮะหกชั่วโมงนะครับ
วันนี้นะฮะที่กองบังคับการปราบปรามนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานตลอดทั้งคืนเลยนะครับ

นายปีชาไข้ครวนแล้วก็ทางป้าบ้าบินเนี่ยนะครับ

ข้อหาให้การเท็จกับเจ้าพนักงาน
และข้อหากระทำการให้บุคคลอื่นได้รับโทษทางอาญานั้นนะครับ

ภายหลังการสอบสวนคำสอบประคำเนี่ยนานกว่าหกชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับ

บอกว่าก็มีสีหน้าเครียดเล็กน้อยนะฮะ
แล้วก็มีการใช้โทรศัพท์ติดต่อกับบุคคลใกล้ชิด
ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
เข้าเยี่ยมนะฮะที่หน้าห้องควบคุมตัว
แล้วก็พูดคุยกับเจ๊บ้าบินประมาณหนึ่งชั่วโมง
จากนั้นนะครับก็เดินทางกลับโดยที่ไม่พูดคุยอะไรกับสื่อมวลชนเลยนะครับ

ทางเจ้าหน้าที่กองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปราม
ได้มีการเชิญตัวครูปีชานะครับออกจากห้องควบคุม
เพื่อนำมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าของห้องควบคุมตัวนะครับ
พร้อมกับนำเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีมาเซ็นรับทราบ
โดยใช้เวลาประมาณสิบนาทีครับ ทางเจ้าหน้าที่กองกำกับการห้านะฮะ
กองปราบปรามเนี่ยนะครับก็ได้มีการเปิดเผยกับทีมข่าวนะฮะ
บอกว่าได้เข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมของครูปรีชา
แต่ในส่วนเรื่องรายละเอียดที่สอบปากคำนั้นไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะครับ
เนื่องจากอยู่ในสำนวนคดีแล้วก็จะเรียนให้ทางภูมิคับบัญชาทราบก่อนนะครับ
และจะมีการแจ้งสื่อมวลชนภายหลังนะครับต่อมานะฮะ
ตอนเที่ยงของวันนี้เนี่ยนะครับทางผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับ
บอกว่ามีญาติเดินทางมาเข้าเยี่ยมครูปีชาที่บริเวณหน้าห้องควบคุมตัว
ประมาณสิบนาทีนะครับจากนั้นนะฮะก็เข้าเยี่ยมเสร็จแล้ว
ก็เดินทางออกมานะฮะก่อนจะเปิดเผยกับทีมข่าวเพียงสั้นนะครับว่า
จากการที่พูดคุยกับครูปรีชานะฮะครูปรีชาก็สบายดี
ไม่ได้มีอาการเครียดอะไรพร้อมกับครูปีชาก็ไม่ได้ฝากบอกอะไรถึงครอบครัวด้วยนะครับ
ซึ่งทางด้านเจ๊พัดนะฮะซึ่งเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะฮะ
ซึ่งขายให้กับทางเจ๊บ้าบินเนี่ยนะฮะก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่รู้สึกกังวลใจอะไรกับคดี
เพราะมั่นใจว่าตัวเองพูดความจริงมาตั้งแต่ต้น
ขายสลากให้กับทางเจ๊บ้าบินไปแล้วก็จบนะฮะ
แต่ก็รู้สึกเป็นห่วงเพื่อนเพราะไปไกลนะฮะ
เสื้อผ้าก็มีอยู่ชุดเดียวไม่ได้ประกันตัวด้วยก็เป็นห่วงอยู่นะฮะ
แล้วก็ไม่ติดต่อกันเลยนะครับส่วนเรื่องการคัดค้านการประกันตัวนั้น
นางพัชริดาเนี่ยนะฮะบอกว่าคดีแบบนี้ก็ไม่น่าจะคัดค้านนะ
เพราะว่าไม่ใช่คดีฆ่าคนตายแล้วเจ๊บ้าบินกับครูปีชาเนี่ยก็ไม่ได้หลบหนีอะไรนะฮะ

ถูกต้องอันนี้ก็อันนี้จริงๆนะคดีแค่นี้อาจจะเป็นแบบคดีที่ทั่วคนทั้งประเทศไทยแบบติดตาม
อะไรนะอะไรนะมายูถามว่าไงนะลูก

ไปนะอันนั้นอันนั้นมันในคุกนะป๊าไม่ไปนะลูกนะ
ไม่ได้เหมือนที่เราไปไม่ใช่นะ

ที่ที่กองปราบเราไม่ไปค่ะลูกค่ะ ไม่ไปไม่
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเอาจริงคือเรื่องแค่นี้แค่มันไม่ได้
นี่คือเรื่องช่อโกงถ้าจะพูดไปก็ว่า
ค้ายาเสพติดมันง่ายอะที่จริงก็

เพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมา
อีกแล้วว่าอาจจะพลิกอีกแล้ว

ก็คือเรื่องของดีกานะครับ
ปีสามสิบที่ทางท่านผบตรได้มีการยกขึ้นมาอ่าน

เขาบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยต้องอ่านต้องอ่านให้จบทั้งหมดเพราะว่าเล่มเนี่ยเป็นปึ้งเลย

ลอตเตอรี่รางวัลที่สี่

ว่าต้องเป็นคนที่ถือลอตเตอรี่มาเท่านั้น

ผู้ชายคนนี้เขาก็เลยไปฟ้องศาล

ก็ไปรับเงินออกมาได้ไง

มันคนละเรื่องกันคือหมายถึงว่าตอนนี้คือ

กฎหมายนักกฎหมายบอกว่ามันคนละเรื่องกันแต่อันนี้

นั่นมันคือเงินไม่เยอะ ไม่ใช่ไม่ใช่
คือตอนนั้นเนี่ยคือที่เขาฟ้องเนี่ยตอนวันที่
เป็นรางวัลที่สี่ รางวัลที่สี่ รางวัลที่สี่น้อยกว่านี้
แต่ว่าตอนนั้นไม่มีคู่กรณี

แต่เขาบอกว่าเขาถูกเขาจำเลขได้ เขาจำเลขได้นะฮะ

ท่านก็สั่งว่าให้ทางกองสลากเนี่ย

ใน ดีกาฉบับนั้นเขาก็เลยมองว่า

แต่คือหมายถึงว่าพูดต่างกรรมต่างวาระกัน

ไม่ใช่ คือ ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดจะยกฎีกานี้มา แต่เคสมันไม่เหมือนกัน เคสมันไม่เหมือน
อ้างเนี่ย ปีชาก็มีสิทธิ์ ปีชาก็มีสิทธิ์ ปีเจ๊บ้าบินก็มีสิทธิ์ เขาก็จะมองกันแบบนี้ไงนะตอนนี้ เป็นการถูกหวยที่
เป็นทุกข์ที่สุดเลยนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ฉันมีข่าวได้ยินข่าวเรื่องถูกหวยมาในชีวิตนี้ก็ใช่ไง ล่าสุด

เขาก็พอรู้และทนายของทางของครูปีชาเนี่ย

ถามถามเขากันเยอะเนี่ยเขาบอกในส่วนของแนวทางการ
สู้คดีเนี่ยของครูปีชาเจ๊บ้าบินเนี่ย

เพราะอย่าง มันต้องได้พี่มันไม่ได้อุกชะกันขนาดนั้นที่จะไม่ได้ประกันตัว จะได้ประกันหรือเปล่าเถอะ

ครูปีชาเนี่ย เอาตำแหน่งตัวเองประกันคือ สี่แปด แล้วก็เจ๊บ้าบินเนี่ยอาจจะต้องใช้หลักทรัพย์ไว้ประกันตัวเนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันทำงานเราถึงจะรู้ว่าจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วก็จะได้ประกันตัวเมื่อไหร่นี่ไง แต่ที่แน่ๆก็เขาก็
สิทธิ์ที่จะทางฝั่งทนายตั้มเนี่ยนะก็มีสิทธิ์ที่จะเอาเอกสารสำนวนทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
เพิกถอนนะฮะสำหรับเรื่องของการที่ทางศาลท่านอายัดเงินเอาไว้

แต่ว่าเขาก็ต้องเตรียมหลักฐานทั้งหมดที่ทางกองปราบออกมา

คุณมาดูเรื่องนี้หน้าหนึ่งไทยรัฐเลย

และเด็กอายุน้อยสุดคือเด็กชายอายุแปดปี

อันนี้คือไม่ได้พูดกันลอยนะคะ
คือคนค้าบริการเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ย
มูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทย

เป็นมูลนิธิอิสระชนโดยนางสาวชลาสรวารี
เป็นนักสังคมสงเคราะห์ของมูลนิธิได้เปิดเผยว่า

แต่เรื่องที่มันน่าสนใจและสลดใจก็คือว่า
เป็นชายเนี่ยสองพันสองเป็นหญิงเนี่ยพันสี่
เมื่อแยกประเภทพบว่าผู้สูงสูงสุดเนี่ย

ลงมาคือผู้ที่ใช้ที่สาธารณะหลับนอนเฉย

ป่วยข้างถนนงองแงกเนี่ย

พนักงานบริการอิสระอันนี้คือขายบริการนะคะ

ฝรั่งแขกจีนอะไรที่เดิน

อยู่ในที่สาธารณะยาวนาน
ส่วนหนึ่งมาจากเด็กที่หลุดพ้นจากสถานสงเคราะห์

พ้นเวลาที่กักกันแล้วเนี่ย

ที่น่าห่วงใยคือพบว่าเป็นผู้สูงอายุถึงร้อยละสี่

เป็นทางการหน่อย มีประมาณร้อยถึงแปดร้อยถึงหนึ่งพันคน รอบเกาะใช่ไหม
และเป็นผู้สูงอายุนะคะ หกสิบ

และหญิงสูงอายุที่พบคือ แปดสิบสาม ปี

ส่วนเพศชายพบว่าสูงสุดที่ขายบริการใน สี่สิบหก ปี

สาเหตุส่วนใหญ่เพราะฐานะทางเศรษฐกิจ
เลี้ยงชีพแล้วก็เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ไม่ตอบโจทย์

แต่ต้องการความอบอุ่นภายนอก
คือยังไงมีคนมากอดมาจูบมีอะไรอย่างนี้เหรอ?

บางคนเป็นแม่บ้านทหารได้รับเงินบำนานของสามี
ถึงเดือนละ สามหมื่น บาทอยู่แล้วแต่ยังทำอาชีพนี้อันนี้
มีเรื่องเรื่องเศรษฐกิจ และยังมีพบมีข้าราชการระดับสูงเดินข้ามจังหวัดมาขายบริการทางเพศในกรุงเทพนะอ่าเพราะว่ามีปัญหาการใช้หนี้บัตรเครดิตบางคนมีวงเงินสูงถึงสองล้านบาท ก็เลยเข้ามาขายบริการในอืม
กรุงเทพจะขายบริการได้เยอะกว่าต่างจังหวัดไงคุณรวมถึงพวกรสนิยมทางเพศแปลก
เช่นต้องการกับมีเซ็กกับผู้ป่วยจิตเวท
หรือพูดง่ายว่าคนบ้าที่เราเรียกกันนะฮะแต่เขาเรียกกันว่า

ที่พบมีผู้หญิงท้องห้าเดือนมาขายบริการด้วย
อันนี้เขาลงพื้นที่สำรวจ
คุณมดดำเขาจึงมาทำเป็นอาชีพหารายได้
บางคู่นะเป็นคู่รักวัยรุ่นมาขายบริการทางเพศ
เพราะคิดว่าไหนก็เสียอยู่แล้วคือได้กันอยู่แล้ว
มีสัมพันธ์ทางเพศกันอยู่แล้วก็เลยมา
มาขายบริการผู้ชายพาผู้หญิงมาขาย

กรณีที่เด็กชายมาขายบริการส่วนใหญ่เพราะว่าติดเกมและติดวัตถุนิยม
เช่นเดียวกับเด็กผู้หญิงที่ไม่ได้ยากจนมาจากบางคนนะคะ
มาจากครอบครัวที่มีเงินด้วยซ้ำและพบมากในช่วง
ปิดเทอม ฟังแล้วดิฉัน เนี่ยเดือนนี้
เดือนนี้เริ่มแล้วมีนาคม
อันนี้คือข้อมูลและตัวเลขที่เขาสำรวจมาครับ

เขามีการขอคืนพื้นที่บางส่วนแล้วใช่ไหม

คือปีที่แล้วมีนี่คือของปีหกศูนย์
แต่ปีนี้น่าจะน้อยลงนะฮะ

ไม่เอาผมผมอ่านแล้วผมเห็นแล้วผมกลัว

คนเราชีวิตมนุษย์คุณคิดดู

มีนักท่องเที่ยวชาวจีนสองคน
ซึ่งตอนหลังเนี่ยทราบเพียงนามสกุลนะฮะ
ชื่อนายจางและนายหลี
อุตลิไม่อยากจะเสียเงินค่าตัว

คือตัวเข้าสวนสัตว์ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหยวน
หรือประมาณหกร้อยห้าสิบบาท
สิ่งที่เขาตัดสินใจทำคือ
ปีนรั้วสูงสามเมตร
เพื่อที่จะไม่ต้องจ่ายเงินหกร้อยห้าสิบบาท

นี่คือกล้องจับถูกกล้องจับไว้ได้

เพื่อที่จะไม่ต้องจ่ายหนึ่งร้อยสามสิบหยวน
คนก็ตก หนึ่งพันสามร้อย บาทเนี่ยนะฮะ
จากจุดที่เขาปีนขึ้นไปเพื่อที่แบบว่าโอเคล่ะ

จะไม่ต้องเสียค่าติ๊กเก็ตในการเข้า

เสือกรงเสือโครง

กระโดดตุ๊บลงไปในกรงเสือ
คือเอาตัวเองเอาร่างตัวเองไปให้มันกินเองอะ

เสือมันลุมขย่ำเลยพี่ทันที
แล้วก็เขาเนี่ยพยายามจะใช้เท้าเนี่ย
แตะเพื่อไล่ไอ้เสือเนี่ยให้ออกห่าง

ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็กัดเข้าไปที่ลำคอในจางโอ้โห

เนี่ยเขาเจ้าหน้าที่ที่สวนสัตว์ที่พยายามจะแบบว่า

เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยคุณคิดดูเองแล้วกันว่า
พยายามจะกู้ต้องใช้คำว่าศพแล้ว

เพื่อที่จะชิงร่างของนายจางมาจากเสือให้ได้
เขาไปตายหรือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา

เสือก็ต้องโดนฆ่า หนึ่งตัว เพราะว่ามันไม่ยอมปล่อยมันไม่ยอมปล่อย ทำไมอะ เพราะอะไรอะ
ก็ในที่สุดก็ต้องยิง เสือตายไปใน เหตุการณ์นี้หนึ่งตัว โ ถ โถทั้งคู่เลยอะ เออตายแล้ว ก็ ปีนลงไปเองแล้วไปยิงเสือทำไมเนาะ ถูก เพราะว่าไอ้เสือตัวนี้มันเป็นตัวที่ไป
ของนายจางนะฮะนายจางกับนายหลีเนี่ยก็เดินทางมายังสวนสัตว์แห่งนี้

ภรรยาลูกซื้อตั๋วค่ะ

ตัวเองก็เลยคิดว่าโอเคประหยัดคนละหกร้อยกว่าบาท
ได้ไปดูสัตว์ลูกต้องมาดูพ่อตัวเองตายอะ คือปีนไปนี่ไม่รู้เลย มันเป็นข่าวที่ทั่วตอนนี้ทั่ว
โลกพูดกันถึงไปหมดเลยว่าเฮ้ย หนึ่งตอนนี้เราเราต้องยอมรับว่ารักสัตว์เนี่ยเยอะกันเยอะมากขึ้น

เพราะว่าเสือมันก็คุ้นชินคุ้นชินกับการที่แบบว่าหย่อนอาหารอย่างนี้อยู่แล้ว
คือหมายถึงว่าในกฎของเขาเขาก็ต้องให้คนปลอดภัยไว้ก่อน สอง
ดูสิว่าเขาไปกันทั้งครอบครัวนะพี่

ที่สุดเด็กแทนที่มันจะได้ไปดูสัตว์ไปดูลิงดูอะไรอย่างนี้

ให้ป๊าป๊าปีนกงเสือไหมลูกมายู

กลัวเสือไหมมาอยู่ไปดูไหม

หมาร้องไง ล็อกกี้ล็อกกี้ร้องไง

อาจจะต้องฝันว่าเลขเดิมออก

เราขอเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ย
จับตามองกันอย่างมากเลยนะฮะ

แต่ทะเบียนรถกองปราบนี้ไม่ธรรมดาจริง

มาที่กองปราบเนี่ยนะ
ที่ใช้รับตัวครูปีชากับเจ๊บ้าบิน

มีสองคันมีสองคัน

แผงที่เมืองชายนาฏ

มาจับจองเลขเด็ดที่ได้จากหลายสำนัก
เลขที่เด็ดสุดที่ประชาชนบอกว่า

คือหมายเลขทะเบียนที่ตำรวจกองปราบใช้

คือ สี่กไก่ยยักษ์

ใช่ เขาขึ้นคันนี้ไปนะ

ยอยักษ์เก้าเก้าเจ็ดแปดเนี่ย แล้วก็ทางกองปราบเนี่ยอย่างที่บอกว่าเฮ้ยเขา

ทุกวันนี้แม้กระทั่งเลข

มันกว้างจนเกลี้ยงหมดทุกแผง

ไม่ใช่หวยครูปรีชา

ส่วนทะเบียนกองปราบที่นำตัวเจ๊บ้าบินก็ใช่ว่าย่อย

แต่คนไม่ค่อยนิยมเท่าครูปีชา

เพราะครูปีชาเนี่ยคนนิยมกว่า

เก้าเจ็ดแปด ก็ไม่รู้ว่ากันไป
ห้องเรียนที่ครูปรีชาไปสอนคราบสุดท้ายไหมคะ

ก่อนหน้านี้วันที่แต่งชุดลูกเสือ

ใส่ชุดลูกเสือออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเป็นยังไง

ใช่ไหมตอนนั้น ทะเบียนบ้านครูปรีชาที่กาญจนบุรี หนึ่งสี่สามทับสองสอง เลขอะไร นี่คือจะแปลสภาพให้ครูปรีชาเป็นเจ้าพ่อ

ถ้าถูกก็แบ่งเงินครูปีชาแกบ้าง
หรือแม้กระทั่งเก้าเก้า

นั่นคือเลขเด็ดจากครูปีชาฮะ
แต่ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนะคะ
คนไปแห่รูปแป้งที่ไม้ตะเคียนโบราณอายุสามร้อยปี

ก็มาเข้าฝันครูบาบุญช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีเมืองเมืองมูล
ก็มีชาวบ้านจำนวนมากแห่กันมาใช้แป้ง

โบราณอายุกว่าสามร้อยปีภายในวัด
หลังจากพระครูวิธานกิจมานกิจ
วิธานิวิธานิมานกิจ
ครูบาบุญช่วยเจ้าคณะตำบลป่าซาง

ฝันเห็นคนโบราณว่าอยู่ในอ่างเก็บน้ำป่าซาง

ก็เลยแบบว่าให้คนไปนำขึ้นมา
แล้วก็ไปเจอต้นซุงยาวถึงสิบหกเมตรกว้าง
เมตรถึงเมตรห้าสิบนำมาเก็บไว้ภายในวัด

ซึ่งทุกวันนี้บางคนก็เห็นเลขทั้งสองตัวสามตัวเลยนะฮะ
เลขที่ชาวบ้าน แป้ง แป้งมาแล้วไงเขาเห็นแล้ว
เขาเห็น ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สาม ห้า สอง แล้วก็ ห้า สี่ เนี่ยนะ ห้า สี่ สอง ห้า สี่ สาม ห้า สอง ห้า
คือมีเลขห้าทุกคนจะเห็นเลขห้าหมดเลย

เอามาไว้บนแท่นเหล็กรักษาไว้อย่างดี
ชาวบ้านที่ไปที่เคยได้โชคลาภจากที่เนี่ย
แล้วก็เอาเสื้อพ่งเสื้อผ้าอะไรมาถวาย

หลังจากเอาต้นตะเคียนมาไว้ที่นี่ก็มีร่างทรงมาเข้า
พร้อมกับบอกว่าต้นตะเคียนนี้มีอายุสามร้อยปี
มีชื่อว่าเจ้าแสงเคียนประทับอยู่ใต้ต้นตะเคียนต้นนี้
พร้อมกับบอกว่าขอบคุณพระทูวิธานิมานกิจ
พระครูบาบุญช่วยเนี่ยที่เอาต้นตะเคียนขึ้นมา
ตนจะอยู่กับต้นตะเคียนนี้จะถือศิลปแปด
แล้วก็อยู่กับวัดแห่งนี้แหละพร้อมกับจะให้โชคทุกคน
และจะให้มีการพัฒนาวัดศรีมูลเมือง
ให้เมืองมูลขอโทษค่ะให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปด้วย
หลังจากนี้มีข่าวว่าชาวบ้านที่เข้ามาลูบมาคำมาถูเนี่ยนะ
ก็เอาไปแทงหวยมาเล

ขวยมาเลคือ นี่เดี๋ยวนะนี่ที่ดอกคำใต้

หวยลาวหวยเวียดนามที่เขาเล่นกันออกทุกวันนะ หวยลาว เหรอ

จับหวยปิงปอง เขาก็จับปิงปองไง จับกันเองเล่น เถื่อนที่โดนจับไงงั้นนะอืมนะเอามาเรื่องนี้บ้างดีกว่าผวา จับกันเอง ก็เถื่อนสิ เขาเล่นหวยลาว
จงอางหวงไข่วางไข่ในโพรงแอบซุ่มดูอยู่บนต้นไม้นะ
คอหวยไม่พลาดคุณผู้ชมครับไปตีเลขเด็ดกันใหญ่เลยนะฮะ นั่นไงผู้สื่อข่าวนะรายงานนะบอกว่านายบรรจงคุ้มประยูนนะครับ ไม่กลัวจงอาง
หัวหน้าหน่วยกู้ชีพอ่าวลึกวิลล่านะฮะอยู่ที่กระบี่เนี่ยนะครับรับแจ้งเหตุจากชาวบ้านนะบอกว่าเห็นงูจงอางเนี่ย
ขนาดใหญ่เนี่ยนะฮะ งูอยู่นี่ไงดูนะข้างหน้า เออ งูจงอางใหญ่นะอยู่บริเวณหลังบ้านที่บ้านของนายมโน เนี่ยนะฮะเห็น งูดูไหนอะ นี่นี่นี่ข้างหน้ากำลังจับ ไข่มันเห็นไหมมาอยู่ นี่ไงงู
ไปถึงก็พบว่างูดังกล่าวเนี่ยนะฮะเป็นงูจงอางขึ้นไปนอนขดอยู่บนต้นเงาะหลัง
บ้านสูงจากพื้นเนี่ยประมาณ สาม เมตร ก็เลยใช้ไม้จับงูคล้องจับลงมา พบว่ามีขนาดยาว สี่ เมตร หนัก สิบ กิโลกรัมส่วนที่ได้ต้นเงาะเนี่ยนะฮะมี
อมปลวกขนาดกว้างประมาณสองเมตร แล้วก็มีโพรงอยู่นะฮะซึ่งชาวบ้านบอกว่างูเนี่ยออกมาจากโพรงดังกล่าวเจ้าหน้าที่ ก็เลยใช้จอบขุดปรากฏว่าทำไมรู้ไหมไป เจอเอาไข่งูเนี่ยอ ยู่ ในนั้นเออห้าฟอง นะฮะเบื้อง ต้นเนี่ยเจ้า หน้าที่ ก็ระบุนะครับเออ อืม ทำไม ในจอม ปลวกโอ้ยหวงไข่หวงไข่
ว่างูจงอางตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเมียนะฮะเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเทศบาลอ่าวลึกใต้
ได้จับงูจงอางตัวผู้ ซึ่งมุดเข้าไปในร้านขายพันไม้ข้างบ้านดังกล่าวนะฮะจึงเชื่อว่างูทั้งสองตัวเนี่ยเป็นคู่ผัวเมียกัน
หลังจากผสมพันธุ์กันได้เนี่ยนะฮะก็มาวางไข่ที่จอมปลวกหลังบ้านนะฮะที่เกิดเหตุเนี่ย
จากนั้นก็ขึ้นไปเกาะอยู่บนต้นเงาะไปเลื้อยซุ่มอยู่นะฮะ

ทั้งนี้นะตามธรรมชาติเนี่ยงูจงอางจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่สองตัว

โดยเฉพาะในช่วงผสมพันธุ์วางไข่เมื่อตัวเมียฟักไข่ในรังตัวผู้เนี่ยจะคอยดูแลป้องกันอยู่ใกล้ๆนะฮะ
จากนั้นจึงได้นำงูพร้อมกับไข่เนี่ยไปไว้ที่ศูนย์กู้ชีพเพื่อรอไปปล่อยคืนป่า
สำหรับงูตัวนี้นะฮะถือว่าเป็นงูตัวที่ แปด แล้วนะครับที่กู้ชีพอ่าวลึกวิลล่าเนี่ยออกจับในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา

ขณะเดียวกันนะฮะเนื่องจากเป็นช่วงใกล้หวยออก

มีคนเนี่ยนำเอาเหตุการณ์นี้ไปตีเป็นหวย

ทำไมอะเลขอะไรไข่ห้าฟอง

ก็เลยไปตีเป็น๕๐แล้วก็มี๕๘แล้วก็มี๕๙ด้วย
เห็นไหม อะ หนึ่งนี่ไง

คุณพูดไม่ได้นะตำรวจขอให้จับคุณ
ขอให้คุณไปนั่งอยู่ข้างปีชา

ควายมายูรู้จักควายไหมลูก

ไม่อยากสบายอะ

บ้านเลขที่ สามสิบเก้า หมู่
คุณยายคุณยายปริ่มเนี่ยอายุแปดสิบสองปีกับหลานชายเนี่ย
กำลังเลี้ยงควายอยู่ในพื้นที่บริเวณบ้าน
ซึ่งจากการสังเกตควายตัวดังกล่าวเนี่ย
เขามีเขาเหมือนชี้ลงพื้นเนี่ยพี่เหมียว
ส่วนข้างหนึ่งเนี่ย ชี้ขึ้น ฟ้า นะคะ เออแปลกแปลก นี่ ถ่าย
ตามความเชื่อโบราณเนี่ยเขาเชื่อเลยว่าถ้าสมมติมีควายลักษณะอย่าง
เป็นควายหายากมากอันนี้จริง
แล้วนะเพราะปกติเนี่ยควายเนี่ย
เขาทั้งสองเนี่ยจะต้องคล้ายกันคือชี้ขึ้นฟ้า
ชี้ขึ้นฟ้า เขาบอกว่าควายตัวนี้ชื่ออีปัก เอออันนี้แปลก
เป็นควายเพศเมียอายุของควายตัวนี้เจ็ดปี

ลักษณะเขาเนี่ยที่ชี้ลงดินข้างหนึ่ง
เพราะว่าชี้ขึ้นชี้ลงดินข้างหนึ่งชี้ขึ้นฟ้าข้างหนึ่ง

พอเขาก็เริ่มงอกก็ออกมาเป็นแบบนี้เลย
ตามความเชื่อโบราณเนี่ยควายที่มีเขาแบบนี้
เขาจะเรียกว่าเขาปักธรณี

ข้างเดียวเนี่ยเอาจริงไม่ค่อยได้พบง่าย
ซึ่งหากบ้านไหนมีห้ามขาย
ให้คนเอาไปฆ่าโดยเด็ดขาดนะ

เพราะอาจจะถ้าสมมุติเอาขายไปทำเนื้อ
หรือถ้าสมมุติเขาตายแล้วเอาเนื้อวัวตัวนี้ไปเนื้อควายตัวนี้ไปกิน
วัวทั้งควายเนี่ยถ้าสมมุติเอาเนื้อเข้าไปกินปุ๊บ

ซึ่งจะต้องเอาควายพวกนี้ตามปกติแล้วเนี่ย

ต้องไปถวายวัด หากเลี้ยงดูแลเขาก็จะให้โชคให้ลาภเป็น

ตัวเองเนี่ยตั้งใจจะเลี้ยงไว้จนแก่ตาย

แล้วนิสัยไม่ดุร้ายอุ้ยมายูหัวเราะอะไร

แถมให้ ควายตัวนี้ออกลูกมาหลายตัวแล้วด้วย

อันจุ๊บจุ๊บเหรอ

นี่เขากินอยู่นี่เขาพี่เหมียวเขาวาดให้ดู

นะฮะมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
นาคน้อยยังตะลึงหัวหมู
ไหว้ปู่ศรีสุโธคำชโนธปรากฏเลขเด็ดนะฮะ

เนี่ยนะฮะ โอเค ทำป๊าป๊าด้วย
อะไร วัดปลาปลาด้วย วัดปลาปลาด้วย

ว่ามีพิธีบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธนะครับแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมานะครับ
อยู่ที่คำชโนธนะฮะอยู่ที่อุดรธานีนี่แหละ
นะครับนำเครื่องไหว้มาทำพิธีกราบไหว้
มีพ่อจ้ำชัยพฤกษ์ นะฮะ พ่อจ้ำ
เป็นผู้นำนักท่องเที่ยวนะครับนำเครื่องมือ
เครื่องไหว้นะฮะมีดอกไม้ทูบเทียนใบสีหมากพลูเนี่ยนะครับ

แต่ที่แปลกนะครับวันนี้มีคนนำเอาหัวหมูมาร่วมพิธีด้วย
จากเดิมนะครับที่มีผู้ที่มาไหว้ปู่เนี่ย
ก็จะใช้ดอกไม้ทูบเทียนเป็นหลักนะครับ
หลังจากพ่อจ้ำทำพิธีแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้
พอตอนเย็นเนี่ยนะฮะมาเก็บนะครับปรากฏว่าคนเก็บเนี่ยบอกว่า
มองเห็นเลขนะฮะสีแดงอยู่ที่หัวหมู
พอคนทราบนี่ก็เลยไปแตกตื่นนะฮะไปดูกัน

บางคนก็นำปากกาพร้อมกระดาษไปจดนะครับ

แปดเจ็ดบางคนก็เห็นเป็นสี่สามบางคนก็เห็นเป็นสามเจ็ด
ก็แล้วแต่คนจะมองเห็นก็เรียกว่าสร้างความมือหานทั่วไปเลยนะครับ
มายูกินเบาๆลูกเดี๋ยวฟัน อืม ไม่มีเลขห้าเหรอ

นะฮะนี่ไม่มี ไปอยู่ที่ไง

พอแล้วเลิกกินได้แล้วเดี๋ยวฟันผูก
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าไอซ์ปรีชยาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่
ทลายดารามั่วยากันอยู่
เขาไปฟ้องตำรวจแล้ว

ไปแจ้งความว่าตัวเองยังไม่ได้อยู่

ชื่อพี่หนุ่มกรรชัย เอาชัดๆนะพี่หนุ่มเลยนะ

เรียกพี่อะไร

พี่อะไร พี่หนุ่ม เออนะเวลาเจอ แล้วนี่ชื่ออะไรเนี่ย

ช่วงหน้ามายูยังอยู่นะ

เดี๋ยวไปให้ดูณเดชน์แต่งตัวล้อหล่อ

กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะณเดชน์ ณเดชน์

ไม่รู้เนอะแล้วก็ถือศิลป์บ่อยมากนะ

ปฏิบัติธรรมได้ข่าวอยู่เรื่อย
เขาไปปฏิบัติเลยนะที่สังเวเนี่ย

เขาไปแล้วก็ไปเที่ยวทัชมาฮาวด้วย

หลังจากมีภาพณเดชน์ในลุคชิคแบบณเดชน์สไตล์

เพราะชุดนี้นี่แบบว่าสุโค้ยมาก
พากันกดไลค์กดแชร์รัวแล้วก็ชื่นชมในแบบว่า
ข้างในเขาก็เป็นชุดปกตินะ
พอใส่เสื้อคลุมสีทองเข้าไปแล้วใส่หมวก

เมื่อวานนี้นะคะแม่แก้วก็โพสต์ภาพลูกชายขณะท่องเที่ยว
ที่ทัชมาฮาวหนุ่มณเดชน์นั้นสวมชุดสีเหลืองทอง

เธอทำท่ากับแม่น่าเอ็นดู

ไปเรื่อยก็ดูนี่ชุดขึ้น

ใส่เสื้อดอกบางคนใส่แล้วไม่ได้เลยนะผู้ชาย

คนที่ใส่เสื้อออกมาแล้วสวยจริงตอนนี้เนาะ เจ้าขุนอย่างไอ้เจ้าหน้าเจ้าเจ้าไอ้คนที่สอง ใครบ้าง

ชื่ออะไรนะเจ้าขุนเจ้าขุนอย่างนี้ ตอนนี้เจ้าสมุทรกำลังมานะสูงเร็ว เออ

อ้าวคุณไอซ์บ้างดีกว่าคุณหนุ่ม

คืออยู่ดีใครไปเขียนข่าวนางได้ยังไงก็ไม่รู้ก็

ตำรวจเนี่ยก็ได้จับจับนางว่า

หนุ่มอยู่ไหนเนี่ย ของหนุ่มอยู่ไหนข่าว เอออยู่ไหนล่ะอยู่นี่อยู่นี่

ไปแจ้งความไปที่เรียบร้อยแล้วนะถูกเว็บไซต์มันเริ่มจากเว็บไซต์ ถูกเว็บไซต์ข่าวปลอมกุข่าวขึ้นมาทุกวันนี้ที่เว็บไซต์ข่าวปลอมเพราะต้องการยอดคน เว็บเดียวด้วยนะ เพื่ออะไรเพื่อเขาได้โฆษณาอย่างนี้

เร็วมากเร็วมากขนาดไทยรัฐเองยังโดน

เพราะว่าอาการดรอคนเข้าไปห้าร้อยพันหนึ่งมัน

สมมุติคุณไปจ้างเขาให้รอคน

คนนึงนี่แบบว่าหลายหมื่นหลายแสนนะ
แล้วนี่เธอได้คืนเท่าเดิมยังไม่ได้

ตำรวจเขาบอกว่าเร็วนี้แหละ

คือเราไปที่สอนอก่อนไปแจ้งความเนี่ย

ทำให้เราเสียชื่อเสียง

ปปชจะสั่งให้เขาลบเว็บเลยไหม
จริงก็ไม่ทราบว่าลบได้ไหม

ถ้ามุดโดนได้พี่คลิปหมินเจ้ายังลบนึกออกไป
ยังบางทีมันไม่ได้อยู่เมืองไทยด้วยซ้ำไปนะฮะ

เพราะต้องการอยากให้เป็นความลับในการทำงาน
เราได้แต่คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ไหนอะ

เราอยากรู้ตัวคนที่ทำมากกว่า
ซึ่งมันก็มีผลกระทบต่อเรา
แล้วก็ครอบครัวเราด้วยอะไรอย่างนี้

แต่ว่าไอก็ทราบแหละว่าเราอยู่ด้วยกันวันนั้น
คือเท่าที่คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วเขาบอกว่า

ก็ดีใจอยู่มีความหวัง

นางผอม แต่ฉันว่าหน้า แต่ตอนแรกจำไม่ได้เลยนะ

ไม่รู้ว่าหน้าหรือผมหรืออะไรไม่รู้ อันนี้คืออะไร
ตอนที่เล่นละครกับน้องนายแก้มยุ้ยเชียว

โอ้ตอนนี้นางออกกำลังกายอย่างบ้าคลั่งอยู่
นี่ไง เออหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน นี่ไง
ผมผมพี่ ไม่แก้มหายไปหมดเลยผอมเลย ไอ้แก้มทุกวันนี้มันง่ายนะ
ไอ พี แอล ทำอะไรแป๊บเดียวมันก็ลงแล้วนะ จริง สาวๆมันก็ลงอะฉันทำเท่าไหร่ก็ไม่ลงก็หมดไปเยอะ เขาบอกไม่
จะพูดอะไรเราก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วกับคนที่ปล่อยข่าวแล้วก็เขาก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย

ก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ส่วนแชร์ข่าวอะไร
แม่แม่ตกใจมากกว่าเขาก็งงว่าทำไมพาดหัวข่าวเราแรงขนาดนั้น
อีกอย่างหนึ่งก็คือมีทั้งชื่อจริงแล้วก็รูปด้วยนะ
มีทั้งรูปอยู่ในพาดข่าววันนั้น แต่ว่าคลิปเป็นเรื่องเป็นราว
ข่าวคลิปข่าวกลับไม่มีรูปเราเลย
ส่วนผู้ใหญ่ที่ช่องก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้าง

ตอนนี้นางมาอยู่ช่องสามใช่ไหมเต็มตัวแล้ว
รู้สึกนางจะมาเซ็นกับช่องสามแล้ว

ว่ากันไปอันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่า
ทุกวันนี้ข่าวมันก็มีแปลกกันเยอะพอสมควร
ครับผมเอาออมสุชาหน่อยสิออมสุชา

ค่าตัวก็ได้เท่ากันเธอ

ออมเปิดใจนะฮะเตรียมห่างคุณแอมนะครับ
ไม่ระคายความรักนะครับ
แอนตี้เพจแอนตี้ตามรังความก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับ

ร่วมงานแฟนมิตติ้งนะที่อินโดนีเซียนะครับ

บินไปเป็นบอดี้การ์ดด้วยนะครับ

นักข่าวก็เลยเข้าไปสอบถามหน่อยนะฮะ
บอกว่าเห็นว่าแฟนคลับเนี่ยนะฮะแฟน

แอมก็ไปเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวด้วยใช่ไหม

เพราะพอเราบอกว่าเราจะไปเขาก็อยากไปด้วย
เพราะเขามีเพื่อนสนิทมากคนหนึ่งที่นู่นนะฮะ
จริงเขาก็ไม่ได้ไปอยู่ที่งานเท่าไหร่นะ

หรือว่าหาข้ออ้างไปหาเพื่อนแล้วก็ยิ้ม
อันแน่ นะฮะ

เราไปทำงานที่จีนเนี่ยหลายเดือนน้อง

จริงออมก็ยังไม่ทันคิดอะไรตรงนี้เลยนะครับ

แต่ตัดต่อภาพเราใส่เข้าไป

สมมุติว่าเราร่วมงานกับคนนี้มีรูปคู่จิ้น

เพราะว่ามันจะมีรูปแบบอะไรแปลกแบบนี้มาเรื่อยนะครับ
แต่ว่าพี่เขาเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียลนะครับ

แต่สำหรับเราถ้าเราเห็นแล้วมันไม่สุภาพ

จริงออมว่าเท่าที่พบก็ไม่เยอะนะ
ว่าอย่างนั้น แบบว่าเชียร์เชียร์
เขาเลิกกันแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อใส่ทำไมล่ะ

พูดถึงช่วงหน้าเอสุภาชัยเธอ

พัชราภางานเยอะจริงเยอะมาก

ในที่สุดคุณไอ้อ้ำนี่ก็บอกว่าเอมารับของ
ของ มารับของไปซื้อกระเป๋าให้

แล้วพี่เอสุภาชัยรู้จักไหม เอสุภาชัยสวยไหม
พี่อ้ำอะพี่อ้ำสวยไหม สวย พี่อ้ำสวยไหม พี่อ้ำกับแม่เมย์ใครสวยกว่ากัน เอาแล้ว
ใครสวยกันพี่อ้ำ พี่อ้ำกับใคร พี่ยูพี่ยูสวยสุด พี่อ้ำพี่อ้ำสวยไหมโตขึ้นอยากสวยเหมือนใคร เหมือนพี่ยู เหมือนแม่เมย์รอดแล้วลูกเอ้ย อยากสวย รอดแล้วลูก อะไรอะไรทำให้มายูคิดอย่างนั้นลูก
ลูกมายูไม่ต้องถามอะไรป๊าเยอะๆก็ได้นะบางทีป๊าก็ไม่
เอสุภาชัยคนนี้มาอยู่ดูสิดูเอแต่งตัวสิ
เป็นเพื่อนพี่อ้ำ น่ะเห็นเอสุปชัยไหม
นั่นรูปใครมาอยู่นั่นใคร

มันจะต้องรีบตอบนะลูกนะเพราะเวลาจะหมดนะคะ

เขาบอกน้องอ้ำให้กระเป๋าสวยเลย

ตอนได้ก็ดีใจนะสไตล์เอดูแต่งตัวสินะฮะ
พี่ก็ได้โทรไปขอบคุณกับน้องอ้ำแล้ว
ซึ่งเหมือนที่น้องอ้ำสัมภาษณ์เลยล่ะค่ะว่าขอลดราคาลงบ้างแต่จริงๆปีนี้โฆษณา
เยอะกว่าทุกปีทำไมถึงต้องเออลดราคาพี่เอก็ตรงนี้นางก็งงไงคืออ้ำบอกขอลดส่วนแบ่งไง

แล้วก็น้องอ้ำก็เลยมาให้สั่งให้มารับของ

เดี๋ยวดูเอเสียงเอสุภาชัยกันหน่อย

พี่เอนี่ดีใจมากเลยค่ะพี่อ้ำพูดคำนี้
จริงเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนในประเทศไทยอยากเห็นนะคะ
แต่พี่เอว่าถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไร

คิดว่าให้เขาอยู่กับเราก็ได้

นางก็บอกว่านางก็ไม่อยากให้อ้ำมีแฟน
นางกลัวเดี๋ยวไม่ให้อยากให้ทำงานไปก่อน

ไม่แต่จริงนะเพราะอ้ำไม่ ไม่มีแฟนแล้วมันฮอต
ก็รวยไปด้วยไง จริงช่วงที่โฆษณาเอก็ต้องได้เงินด้วยเนาะพี่หนุ่มเนาะ
ก็แบบว่าช่วงแบบว่าคุยกับลูกค้าจ๊ะจ๋าลูกค้าเบอร์ปุ๊บก็โดนหนักหน่อย
การตรงไปตรงมา เอไง
ทำอะไรป้าเหมียวเหรอ?

อานนท์หมดเป็นหลายล้านไปทำหน้าที่เกาหลี

อานนท์นะครับไปอัพภาพล่าสุดของตัวเองนะฮะ
แต่มีคนมาทักต่างนานาว่าหน้าเปลี่ยนไปหรือเปล่าคุณพศก็เลยบอกว่า
ต้องโทรศัพท์มาบอกว่ามีคนบอกว่าหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง
คนเดินเข้ามาถามว่าใช่พจน์อานนท์หรือเปล่า
อะไรจำไม่ได้เหรอนี่ไงนางบอก

แต่ว่างานนี้นะฮะจะมีภาพหลุดพจน์อานนท์
ไปอัพหน้าเด็กไกลถึงเกาหลีนะครับว่า

แต่ความจริงจะเป็นยังไงนั้นก็ฟันทงไม่ได้ต้องรอ

ให้คุณพศเข้ามาตอบเองเขาว่างั้น

ดูเรื่องเด็กบ้างนี้ยังไม่ได้ทำอะไรแน่นอนนะคะ
คือสายฟ้ากับพายุค่ะ
แม่ชมเนี่ยพาไปฟรานซ์ด้วย
สายฟ้าพายุไปดูแฟชั่นไปด้วยไปเที่ยวไปเที่ยว

ได้โพสต์คลิปสุดน่ารักนะมีภาพนี้นี่ของสองคน
แก้มแดงเขียนข้อความว่าพี่สายฟ้าหนาวไหมครับ
หล่อที่สุด แล้วก็โพสต์คลิปน้องพายุนะฮะคนหลับนี่คือน้องพายุ มายูดูเด็กน้อยสิมายู
ส่วนสายฟ้าเนี่ยไม่หลับแล้วก็แก้มแดงคนนี้จะหน้าเหมือนฝรั่งฝรั่งหน่อย
นะนิดสายฝ่อจริงนะเออ หน้าเป็นตีคนฝรั่ง

ยิ้มแก้มแก้มแทบปีนะยิ้มยิ้ม
แก้มจะปริจริงนี่ไงแดงด้วย
เป็นลูกตำลึงเลยหนูน้อยพายุก็หลับ
ง่วงครับแม่นอนไปแล้ว

น่ารักทั้งคู่ เนี่ยนะครับ

พี่ยู อยากตอบพี่ยูคืออะไร อะไรพี่ยู อยากไปพี่ยูอะ

ไม่มีถ่ายทอดสดถ่ายบอล

พรุ่งนี้นะฮะ โอเค เจอกัน แอบมีบอลนิดนึง เชียร์บอลกัน ลาไปก่อน
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีนะสวัสดีก่อน